มาช่วงนี้มาดูเหตุฆาตกรรมกลางกรุงเทพมหานครกันหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในแมนชั่นแห่งหนึ่งลาดพร้าว แปดสิบสาม ค่ะ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
สักประมาณเที่ยงของวันที่ สามสิบ มีนาคมค่ะ
ตำรวจสนโชคชัยเขาได้รับแจ้งบอกว่า
ไปพบศพหญิงสาวสภาพขึ้นอืดแล้วก็มีผ้ารัดที่คอด้วยนะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของตัวเองแมนชั่นที่เรียกย่านลาดพร้าว
จนกระทั่งตำรวจไปสืบสวนสอบสวนจับกลุ่มหาคนผิดมาลงโทษ
ตอนนี้ทราบตัวแล้วนะคะว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นอดีตแฟนนุ่มของตัวเองนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุนะคะก็หลบหนีไปกบดานที่บ้านเกิดคือที่สุโขทัย
ตำรวจสนโชคชัยประสานกับตำรวจสนสุโขทัยนะคะสพสุโขทัย
ไปจับกลุ่มตัวนายคนนี้มาได้คนนี้ก็คือนายวิโรธเนี่ยนะคะ
นายวิโรธเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัย
เป็นแฟนกับคุณน้ำฝนคุณน้ำฝนก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลฝึกหัด
อยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีย่านลาดพร้าวเขาเป็นแฟนกันค่ะ
ปรากฏว่านายวิโรธเขาให้การกับตำรวจบอกว่า
พยายามที่จะง้อแฟนสาวแต่แฟนสาวไม่คืนดีด้วย
ก็เลยฆาตกรรมหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ฟันทงชัดเจนนะ
เพราะว่าในช่วงที่ ตำรวจไปสอบปากคำเนี่ยเขาก็ยังเหมือนแบบแบ่งรับแบ่งสู้อะค่ะ

นี่เป็นภาพที่ตำรวจนำตัวนายวิโรธสุขเมือง
หรือว่านายเข็มอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คือก่อเหตุช่วงปลายเดือนมีนาคมแต่ว่าตำรวจไปออกหมายจับลงวันที่สิบสองกันยายน
ตามไปจับกลุ่มนายวิโรธสุขเมืองได้ในวันที่ สิบสาม กันยายนที่สุโขทัย
จับกลุ่มได้ในสถานบันเทิงในตัวจังหวัดนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เอาตัวนายวิโรธมาทำแผนประกอบสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือ
ย่านแมนชั่นซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม หลังจากที่สอบปากคำนายวิโรจน์เนี่ยนะคะ
นายวิโรธก็ยอมรับสารภาพแบบนี้บอกว่า ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากสุโขทัยนะ
มาตามง้อผู้ตายก็คือแฟนพยายามที่จะขอคืนดี
พอมาถึงที่หอพักนายวิโรธคือไม่มีคีย์การ์ดสำหรับผ่านประตู
จึงรอคนรอซิว่ามีคนเข้าออกหรือเปล่า

เพื่อที่จะไปห้องของผู้ตาย

นายวิโรธก็พยายามที่จะเคาะประตู
เขาเรียกแบบนี้ค่ะประมาณสามครั้ง
ที่สุดผู้ตายใจอ่อนยอมเปิดประตูให้เข้าไปข้างใน

นายเขมอ้างว่าได้เข้ามาเพื่อเจรจากับผู้ตาย

แต่ผู้ตายปฏิเสธและพูดแค่คำว่าไม่

ถ้าเลิกกันนะเขาจะฆ่าตัวตาย
พอจบประโยคของนายเข็มก็เอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่บรรจุยาฆ่าแมลง
คือเขาเตรียมไว้มาถือไว้ในมือ
แล้วก็จับมือผู้ตายให้ถือขวดเครื่องดื่มชูกำลังเช่นเดียวกัน
จากนั้นนายเข็มยกขวดยาฆ่าแมลง

ถ้าจะฆ่าตัวตายในห้องนี้ก็ทำให้เธอตายด้วยกันไปเลยนะคะ
ในเข็มก็เลยเอามือไปบีบคอผู้ตาย
เขาบอกว่า๑๐วินาทีไม่น่าจะถึงตายมั้ง

วินาทีก็คือพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจว่า
ไม่ได้เกิดจากกรณีที่เขาใช้มือไปบีบคอสิบวินาที
วินาทีก็ไม่น่าที่จะทำให้แฟนของเธอเสียชีวิตได้นะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่นายเขมบอกว่า
แฟนสาวได้ดื่มยาค่าย่าไปแล้วเนี่ยนะคะ

พออ้วกออกมาเนี่ยก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับออกไปค่ะ
กลับออกไปแล้วก็จงใจทิ้งโทรศัพท์มือถือ
หมวกกันน็อกไว้ในห้องของผู้ตาย
เพื่อให้รู้ว่านายเข็มไม่ได้มีคนอื่นนะ
แต่หลังจากที่ออกมาตัวเองบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ตายหลังจากนั้นอีกเลย
ค่ะก็คือเขาให้การเพื่อที่จะเป็นการจูงใจให้เราเชื่อว่า

ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงคือฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทำอะไรดื่มยาฆ่าแมลงในขวดที่เขาเตรียมไว้หรือเปล่าจนเสียชีวิต
ทราบเลยครับแต่ว่าที่ที่เขียนไปในจดหมายแหละก็คือตัวผมเป็นสาเหตุให้น้องต้องตายหรือเปล่าเพราะว่าผมกินยาไปแล้วต้องตายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเราเหมือนน่าจะเป็นสาเหตุ กินยาถ่ายเข้าไป
การมาครั้งนี้ของเราจากสุโขทัยที่มาที่เนี่ย

แล้วถ้า ขอ คืนดี หากถ้ายังไม่ขอคืนดี

สัญญาในที่นี้คือสัญญาคือที่เราจะต้องตายจะออก

แต่ไม่มีสัญญาบอกว่าจะตายด้วยกันมีไหมสัญญาด้วยกัน

ตั้งใจที่จะมาตาย

ถ้าขอคืนดีไม่ได้ อืม อืม
ช่วงแรกของในเข็มที่มีการพูดถึงคำว่าจดหมาย
หมายถึงจดหมายที่เขาเขียนไปถึงญาติของผู้เสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุก็คือ สามสิบ มีนาคม
วกไปอีกเจ็ดวันเขาเขียนจดหมายไปหาญาติของผู้เสียชีวิต
บอกว่าเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เขาไปรับสารภาพแบบนี้กับญาตินะคะ
ก็เลยนำมาซึ่งการตามหาตัวในเข็มของตำรวจนี่แหละ
แต่พอตำรวจไปสอบปากคำบอกว่าตัวเองไม่ได้ฆ่านะ
คือพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไปว่า
อดีตแฟนสาวไปกินยาค่าย่าผสมเครื่องดื่มชูกำลัง
จนกระทั่งเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิตเองหรือเปล่า
ซึ่งตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่แล้ว
น่าจะเป็นเรื่องของการเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจ
เพราะว่าหลังจากที่นำศพของผู้ตายไปชนะสูตร
ไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะไปชนะสูตรแล้วเนี่ย
คือในท้องเนี่ยคุณผู้ชมไม่พบว่ายาค่าย่า
ไม่พบมีสารเคมีตกอยู่ในกระเพาะนะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุการตายแน่นอนนะคะว่า
ไม่ใช่เพราะสารเคมี
แต่สาเหตุการจะตายเนื่องจากว่าขาดอากาศหายใจ
อันนี้ชัดเจนเลยนะผลทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาแบบนี้

เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้นนะคะ
ตำรวจสนโชคชัยก็นำตัวผู้ต้องหากลับไปควบคุมตัวต่อ
เพราะว่ายังมีอำนาจในการควบคุมตัวชั่วคราว สี่สิบแปด ชั่วโมง
รวมทั้งชุดสืบสวนก็บอกว่า
ปักใจเชื่อในคำให้การของนายเข็ม
เพราะว่าอยากฆ่าย่าที่นายเข็มนำมา

ก็คือมีจังหวะหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาดื่มไปด้วยใช่ไหม

ที่แท้เนี่ยมันคือยาถ่ายค่ะตำรวจบอกแบบนี้

ตำรวจบอกว่าไปพบความเชื่อมโยงว่านายเข็ม

และพบพิรุธหลายอย่างเลยนะ
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกอย่างแน่นอน

ตำรวจสนโชคชัยก็ได้แจ้งข้อหากับนายเข็มคือ

แล้วก็จะมีการฝากขังต่อสารอาญารัชดาพิเศษในวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้มีการคัดค้านการประกันตัว
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีพฤติการหลบหนี
เพราะว่าหลังเกิดเหตุปลายมีนาหลบหนีไปที่บ้านเกิดที่สุโขทัย

จนกระทั่งสารออกหมายจับ สิบสอง กันยา
และตามไปจับกลุ่มตัวนายเข็มได้คือ สิบสาม กันยายนนี้
เมื่อวานนี้เอง ค่ะ หกเดือนผ่านไปอะ